คืออย่างนี้ตอนที่เจอข่าวอะจิตโบไม่ได้เป็นทุกข์ค่ะ

โมโหมากเวลาแบบเห็นแบบข้อความคอมเมนต์ด่า
แต่โบอ่านแล้วแบบคือโบก็โบก็ตลกดี
คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอบ่อยแล้วด้วย
เหมือนอุเบกขาไปว่าคือมันมันเหมือนมันวางไปเองอะ
ใช่แต่ว่าประเด็นที่เหมือนต้องพยายามแก้ข่าว
คือว่ามันมากระทบกับเรื่องงาน มันมากระทบกับเรื่องงานเลยนะ อืม
ในหลาย ๆ ส่วน มันก็เลยเหมือนประมาณว่า
เราเราอยากจะจะแก้ข่าวแล้วก็บวกกับคือคนที่คุยอยู่ด้วยเนี่ย
คือเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างโอเคที่เรารู้สึกว่า
ในบรรดาในช่วงที่โสดสองปีครึ่งเนี่ย
คือคนนี้ ก็โอเคแบบหมายถึงว่าตัวเราก็รู้สึกว่าโอเคด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ประมาณนั้นก็เลยคิดว่าเออไม่ไม่เป็นไรที่ที่ที่จะแบบว่าบอกกับนักข่าวได้
ที่ผ่านมานักข่าวก็พยายามถามตลอดคุยกับใครยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณนั้น แต่คือถ้าถามว่าเป็นแฟนไหมก็คือ

ณเวลาดวงตอนนี้ ผู้ชายคนนี้จะอยู่กับนางอีกนานไหม อืม
ถามงี้เลยเหรอ แต่อะไรมันก็ไม่แน่นอนจริงๆ
ก็คือต้องเผื่อใจไว้เลยว่ามันแบบมันไม่แน่นอน
แต่ก่อนที่จะไปคนนี้จะอยู่นานหรือเปล่าเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงอะ
ก็ตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหาลัยก็มีแต่แฟนผู้หญิง

ทำไมทำไมเหลือผู้ชายไว้ให้หล่อน เออ

ความรักของดวงโบวี่ไม่ใช่ไม่ใช่รักในปัจจุบันนะคะ ทั้งหมด
อยู่เป็นโสดคนเดียวจะดีกว่า
เพราะคนทุกคนในโลกนี้ใช่จะเป็นคนที่สมหวังในเรื่องนี้ได้
และอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เป็นบ่วงวิบาก
ขอตอบสั้นเท่านี้เพราะถ้าขยายความมากกว่านี้
เท่ากับไปตัดความความสุขในความหวัง

ถูกต้องแล้วมันอาจจะมีผลไม่ดีแต่แต่อยากจะบอกว่า
ถ้าโบวี่บอกว่าอาจารย์คะชีวิตของโบวี่
ถ้าจะมีครอบครัวอย่างคนอื่นทั่วไปกับอยู่เป็นโสด
หรือมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ปกติเหมือนคนอื่นๆ

หนึ่งอยู่เป็นโสดไม่ต้องมีครอบครัว
สองมีแบบไม่ปกติอย่างที่คนอื่นเขามีกัน

เช่นอาจจะลับปิดบังเปิดเผยไม่เปิดเผย

ไม่ให้ใครมาเป็นเหตุปัจจัยในการนำมาสู่เรื่องอะไรมากมาย
แล้วเธอก็ต้องรู้ว่าเมื่อมีแล้วทุกคนจะต้องมีอารมณ์อย่างนี้
หึงหวงจับผิด

ดาวเสาที่เป็นดาวปัตตนิที่เป็นพินุบาท

รวิภุมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวะเป็นแปด

มันเป็นว่าร้อนใจทุกข์ใจนิรันดร์

ดวงชะตาอย่างนี้ก็ต้องมีเหตุให้ พัดพรากจากกัน
ดวงชะตานี้มันเป็นดวงชะตาที่มีดาวแห่งความตายกุมอยู่กับดาวปัตตานี
แปลว่ามีแล้วมันเป็นตัวเป้าล่อ
เป้าล่อในเจ้ากรรมในเวรเป้าล่อในทุกข์เป้าล่อในหลายสรรพ
นั้นถ้าต้องให้เลือกอยู่คนเดียวกับมีคู่
แนะนำว่าดวงนี้อยู่คนเดียวดีกว่า

ถ้าวันหนึ่งต้องอยู่คนเดียวพร้อมไหม
ไม่แต่คือโบไม่ได้ซีเรียสเรื่องแต่งงานเลยนะคะ
คืออย่างตอนนี้ก็คือคิดอยู่แล้วว่า
แบบเรื่องแต่งงานเนี่ยคือมันแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้

คือคือหมายถึงว่าการที่เป้าหมายในชีวิต
เรื่องของครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย

ราศีไหนปีนี้อยู่เป็นโสด
จะเลิศเลอเพอร์เฟคมากฮะ

ที่ชีวิตมันมีพื้นที่ของบ่วงวิบากกรรมจรมาถึงเวลาของชีวิต

เขาเรียกว่าจูระกรรมวิพังคสูตรเนี่ย
กรรมสิบสี่ประการที่มันจะแสดงผลชัดเจนเนี่ย

ราศีพวกนี้สามราศีเนี้ย

แต่ทำไมถึงมาพูดถึงโบวี่เมื่อกี้
อันนี้คือรากพื้นของดวงไม่ใช่เวลานี้
อันนี้คือรากรากกรรมเดิม
เก่า ก็จะเป็นในเวลาใน

พิจิกพฤศพ
แล้วก็ราศีธนู
ธนู แล้วเมื่อไหร่จะมีคู่ได้ เอ้า

มันก็ไม่รู้อีกว่าในพื้นดวงชะตาเดิมของเขา
ควรจะมีคู่หรืออยู่เป็นโสดดีถูกต้องไหม

ไม่ถามให้แฟนรายการ เพราะตัวเองไม่มีอยู่แล้ว บางทีฉันก็งง

ถ้าเขาถอนออกจากวงการ
ธุรกิจเล็กที่เขาว่าเนี่ยควรจะทำอะไร

โบวี่เป็นคนที่บ้างาน

คือในคนในคนคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จในการงานเนี่ย

นั่นแปลว่าบุคคลบุคคลหนึ่งที่จะมีสิ่งนี้ได้

แบบบ้าดีเดือดแบบเอาจริงเอาจังในเรื่องเรื่องหนึ่งนะ
นี่น่ากลัวมากเป็นคนน่ากลัว

ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์รูปจริตให้ทายจันทร์

ดาวอังคารของโบวี่เป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง
แล้วตัวโบวี่เนี่ยเกิดวันพฤหัสบดี

เป็นรากที่ดีของชีวิตที่จะทำธุรกิจ

ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไฮเทคเทคโนโลยี

ที่มันต้องใช้การออกอากาศ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว

ส่วนไอ้พวกของกินของใช้ของสวยงามเนี่ย
ถ้ามันไม่ใช่เชิงเรื่องของการรักษาแก้ไขยาก
เข้าใจไหมถ้าเกิดทำธุรกิจอะไรที่มันเป็นตัวแบบว่า
สวยงาม เสื้อผ้าครีมอะไรที่แบบ
เรา ไม่ได้มัน เป็น ประมันจะดูเหมือนดี แต่มันทำไปไม่ได้ อันนั้น ไม่ แนะนำไม่แนะนำ

ษา เลย รักษา โอเคก็คือเกี่ยวข้องกับการรักษา
แล้วก็เกี่ยวกับพวกเอ่ออินเทอร์เน็ตไฮเทคเทคโนโลยี เทคโนโลยี
จากนี้ไปจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากมาย
จนถึงกระทั่งวันที่สี่สิงหาคม
ราหูจะย้ายก้นจากราศีคุณนะครับ
ราศีสิงศ์เข้าไปทับคนเกิดราศีกรกฎ
แปลว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดกับเราวันนี้ทั้งหมด
เกี่ยวข้องกับเรื่องของไม่อยากได้ไม่อยากใคร่ไม่อยากมีไม่อยากเป็น

ราหูคือโลภะโทสะโมหะ
ความรุ่มหลงอย่างมีสติเพราะมีปัญญาอะไรก็ตามที

แล้วโอกาสในประโยชน์เพื่อใช้ประโยชน์ให้สร้างสรรค์ยาวต่อไป
ให้เกิดอะไรหลายอย่างทั้งทานบรมีทั้งบุญบรมี

เพราะฉะนั้นโอกาสในการงานความขยับขยาย
ความตื่นตัวความตื่นเต้นเล้าใจการเปลี่ยนแปลงสี่สิงหาคมไปปีครึ่ง

หมายความว่าหลังวันหลังวันที่สี่สิงหาคมไปนับไปอีกหนึ่งปีครึ่ง
ทำธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะ
ถ้าตัวของโบวี่มีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกอย่างที่ตัวเองเป็นตอนที่เรียน
เพราะฉะนั้นไอ้ความวิริยะแบบนี้ความขยันและความทุ่มเทเนี่ย
มันจะทำให้โบวี่แล้วก็ต้องอยากได้

จะได้มีความก้าวหน้าจะได้เงินจะได้เป็น

เราจะได้สร้างฐานะอะไรเอาไว้มีเงินสักก้อนหนึ่งมีหุ้นสักส่วนหนึ่ง

อืม โอเคได้ค่ะ เห็นนะเห็นชัดนะเห็นภาพยัง

อุบัติเหตุมีไหมดวงนี้
คือในดวงชะตานี้เป็นคนที่โดยพื้นรวมเนี่ย
สุขภาพแข็งแรงนอกจากโรคสำออยกับ

ๆน้อยๆเขาเรียกโรคขี้หมูราขี้หมาแห้ง

ไม่ให้นะแต่พกมาจังเลย เล่นตัวไม่ให้เขาแล้วพกมาทำไมเราจะพกกลับเหรอ แอบให้ตอนท้ายๆก็ได้นี่นะ

เหรียญพระราหูทรงครุฑสิเออ มาเจอแล้ว ขอบคุณค่ะ
นั่นน่ะสิพกมาแล้วยังก็จะพกกลับ ถามต่อคุยต่อดีกว่า
คุยกันได้ สุดท้ายฝากข้อคิดโบวี่อยากจะฝากอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชม
เผื่อคุณผู้ชมอาจจะมีกำลังใจจากชีวิตของเรา
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโบโบโบอยากจะบอกว่าจริงๆอะ
ธรรมะมันไม่ใช่เรื่องของคนแก่

เธอแบบว่าทำไมต้องยังไม่ใช่ถึงวัยหรือเปล่า

จริงๆมันมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นธรรมะมันคือธรรมชาติ
คือยิ่งเรารู้จักธรรมชาติมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งอยู่มันอย่าง happy มากขึ้น
คือถ้าเกิดใจเรายอมรับธรรมชาติได้เลยว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไร มั่นคงแน่นอน

ถ้าใจเรายอมรับมันค่อยๆยอมรับมันได้จริงๆอะ
เวลาเราเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราก็จะมีเราก็จะอยู่ได้
ถึงทุกข์ ก็ทุกข์ไม่ร้อยอะทุก ห้าสิบทุกแปดสิบทุกเจ็ดสิบมันแล้ว อืมอืม
แต่ว่าเราเรายอมรับมันได้มากแค่ไหนแค่นั้นเองค่ะ ประมาณนั้น
เพราะจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนแก่

มันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้มันคือการเรียนรู้ธรรมชาติ
ถ้าเกิดแบบได้ได้เข้ามาพักจิตพักใจบ้าง
สร้างเนอะสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง
ทุกคนมองโบวี่เป็นเรื่องของความเซ็กซี่

มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยเราตัดสินเราวิจารณ์เราว่า
เขาโดยที่เราที่เรายังไม่ได้รู้จักตัวเขาเลย
วันนี้โบวี่ทำให้พวกเราได้เห็นในหลาย ๆ เรื่อง
ที่ภาพที่เราเห็นมันไม่ใช่ภาพที่เราคิด

อย่างที่พี่หนุ่มแหม่มบอกว่าเราอย่าไปเชื่อคนที่ภาพโดยเฉพาะพศนี้
แล้วเราก็เชื่อว่าหลายๆคนก็พลาดกับสื่อโซเชียลหรือการมอง image ของคนมาเยอะแล้วล่ะฮะ วินาทีนี้ เราลองเปลี่ยนสิฮะอืม
ว่าเวลาที่เราเจอคนคนหนึ่งสักคนหนึ่งอย่างโบวี่
เรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงเซ็กซี่สุดเลย
แต่ตัวจริงของนางเป็นผู้หญิงที่ไม่มีความเซ็กซี่
ในสายตาที่แบบว่าในในชีวิตจริงเลย
ในภาพที่เราเห็น จริงๆณวันนี้คนเราแปลกฮะ
สังคมเราเปลี่ยนไปคนเราไปมองที่ภาพก่อนแล้ว
คนเราก็หกล้มแล้วก็ตกหลุมที่ภาพมาโดยตลอด
วันนี้ เราเปลี่ยนความคิดไหมปีใหม่พศใหม่ตรุษจีนใหม่

เวลาอย่างหนึ่งของโบวี่ก็คือการที่ยังต้องเป็นคนในดวงใจ

พร้อมกับ สะสมเรื่องราวของชีวิตให้เป็นผลึกที่จะเข้าไปในแก่นธรรม
ที่เธอนั้นเข้าไปแล้วบางส่วนก็ต้องเป็นกำลังใจให้เธอครับ
ขอบคุณดาวของเราค่ะน้องโบวี่ค่ะ

ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชม
กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้า
เวลาสี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี กดหมายเลข สาม
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดี

หลังจากนั้นก็เราก็สนิทกันมาเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ
เขาก็บอกว่าอยากพูดอะไรก็พูดเลยละกันอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยพูดตามความรู้สึกของผมอะครับ
รู้สึกว่า

ต้นหอมอยู่ราศีตุลเป็นคนโรแมนติก
เป็นคนที่มีหลากหลายร้อยอารมณ์แบบเดาไม่ถูกบอกไม่ได้

เจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหแปลกแตกต่างไม่เคยเห็น
เหมือนมีเมียร้อยคนอยู่ในร่างเดียวกัน
เออเออนี่

ปั๊บแต่งอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเกิดขึ้น ระวังนะ
เวลาเขาทักเรื่องพวกนี้แม่นนะเว้ยเฮ้ย

อย่าขู่แขกรับเชิญสิคะ